แต่ว่ามีดราม่าสองวันติดแล้ว
วันนี้เนี่ยเป็นกรณีที่นายกอบจสกลนครต้องออกมาชี้แจง
กรณีที่มีเอกสารหลุดออกไปว่อนโลกออนไลน์ฮะ

กลุ่มเปราะบางให้ฉีดฟรีเนี่ย
แต่มันมีเอกสารประมาณว่า
คือมีคำยืนยันออกมาว่าไม่ใช่

สำรวจบุคลากรของอบจสกลนครและครอบครัว
ที่ยังไม่เคยฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้ามาก่อน
ที่สภากาชาติไทยท่านจะจัดสรรให้แต่ละจังหวัด

กลุ่มบุคลากรทางการแพทย์กลุ่มเปราะบาง

กลับขอสำรวจบุคลากรในสังกัดที่ยังไม่ได้รับวัคซีน
เพื่อสั่งจองวัคซีนโดยไม่คิดมูลค่าครับ
จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่า
เอาเงินภาษีของประชาชนไปซื้อวัคซีนมาฉีดกันเอง
ไม่ตรงวัตถุประสงค์ของสภากาชาติที่จัดสรรโคต้า
ให้กับห้ากลุ่มเป้าหมายนะฮะ
ที่เขามีความเสี่ยงทำแบบนี้ในสังคมโลกออนไล
ก็ถามว่า อภิษฎชนหรือเปล่า
ด้านนายกอบจสกลนครครับชี้แจงบอกว่า
เรื่องนี้เป็นเพียงแนวคิดและการเตรียมความพร้อมเท่านั้น
จากผู้แทนจำหน่ายในไทยผ่านองค์การเพศรัชกรรม
สำหรับบุคลากรทางการแพทย์กลุ่มเปราะบางให้ฉีดฟรี
แต่ยังมีอีกจำนวนหนึ่งที่ให้องค์การบริหารส่วนจังหวัด
เอาไปฉีดให้กลุ่มต่างในพื้นที่ด้วยครับ
มีความประสงค์นะครับไม่ใช่ว่า เป็นการสำรวจผู้ที่จะได้รับการฉีดวัคซีน องค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครคือผู้รับใช้ประชาชน
การเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์เองว่า
เรานะครับไม่ได้มีสิทธิเหนือประชาชน
ประชาชนต้องได้ฉีดก่อนอยู่แล้วนะครับ
ท่านนายกอบจสกลนครบอกด้วยว่า
มีข้าราชการของอบจติดเชื้อโควิดสิบเก้า แปดคนนะฮะ
จึงได้มีการสำรวจบุคลากรและครอบครัว

จะได้ทำข้อมูลแจ้งให้จังหวัดทราบนะครับ
ไม่ใช่เรื่องของการที่จะใช้อภิษฎแต่อย่างใดครับ